คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุน่าประหลาดใจฮะที่ชาวบ้านที่จันทบุรีบอกโอ้โห
ปลิงทะเลมันมาเกยตื้นนับกันไม่หวาดไม่ไหวนะ

แต่ว่ามันมีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปลกอะไรหรือเปล่า
ทำให้ปริงเหล่านี้มาเกยตื้น
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่หกตำบลบางกระชัยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับ
เป็นผู้พบเห็นปลิงเหล่านี้มาเกยตื้นเต็มไปหมดเลย
ไม่รู้จะเดินนับยังไงไหวนะฮะอยู่ตรงหาดบางกระชัยแบบนี้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนเช้านะเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่ทำอาชีพประมง
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหอาศัยอยู่ที่นี่มาห้าสิบกว่าปีแล้ว
มันก็เคยนะมีปริงทะเลมาเกยตื้นแต่ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ
ขณะที่ผู้สิทธิ์ของเราก็ไปพูดคุยกับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลบางกระชัย
ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกปี
แต่ปีนี้มันมากกว่าปกติ
ก็ขอให้ชาวบ้านอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ
เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ทางธรรมชาติ
ส่วนเจ้าตัวที่เห็นชาวบ้านท้องถิ่นเรียกว่าหัวมันเทศ
มันก็คือตัวปิงทะเลชนิดหนึ่งแหละฮะ
เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับปิงทะเลเลย
ชื่อว่าปิงทะเลหัวมันเทศชาวบ้านก็เรียกแบบนี้แล้วก็

ทีนี้อันนี้มันเกิดขึ้นตอนเช้าใช่ไหม
พอช่วงเย็นทางด้านของเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรชายฝั่ง
แล้วก็สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลก็ออกมาให้ข้อมูล

พอตอนเย็นสี่โมงเย็นปลิงเหลือตัวเดียว

ลงน้ำในช่วงน้ำขึ้นตอนเย็นนะฮะ
แล้วก็เปิดเผยสาเหตุบอกว่าเพราะคุณภาพน้ำที่มันมีความเค็มต่ำ
คือน้ำจืดไหลลงสู่ทะเลจำนวนมาก
ปริงทะเลซึ่งมันมีความอ่อนแอต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพน้ำ

พอมันอ่อนแอมันก็ถูกคลื่นซัดขึ้นมาเกยตื้นได้
นี่เห็นไหมอย่าคิดว่ามันเป็นสัตว์แข็งแรงนะมันอ่อนแอจริง ค่ะ
แล้วก็ที่เห็นน้ำทะเลมีสีเปลี่ยนไปเพราะว่าเรื่องของแพลงต้อนพืช
แต่คุณภาพน้ำปกติทั้งหมดทั้งมวลเป็นเหตุการณ์จากธรรมชาติ
แต่ก็เสียความสมดุลไปไงคุณน้ำจืดมันไหลลงไปเยอะ
ค่ะนักท่องเที่ยวมาเห็นก็รู้สึกแบบอืม เนาะ ครับ